เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งดื่มอยู่
หลังจากนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านมา

ดื่มไปดื่มมาชวนไปนอนที่ห้อง

หลังจากนั้นตื่นขึ้นมาตกใจสิคะ

แต่ที่ตกใจกว่านั้นไม่ได้หายไปเฉพาะตัวผู้หญิงนะคะ
รถจักรยานยนต์ของตัวเองก็หายไปด้วย

นายพานุวัฒนศรีอินอายุสามสิบสองปี

ผู้หญิงคนนี้มาขโมยรถผมไปเมื่อเช้า
รบกวนพี่น้องช่วยผมดูด้วยนะครับ
จุดสังเกตก็คือสติ๊กเกอร์หลวงพ่อเงินอยู่ด้านหน้ารถ
ทีนี้หลักฐานที่เขาเอาไปแจ้งความ
ก็คือกล้องภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จุดนี้ก็คือจุดที่อยู่ตรงข้ามหอพักของผู้เสียหาย
อยู่ในตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ลักษณะนี้ก็คือเป็นผู้หญิงคนนี้นะ
เอากุญแจมาขายรถจักรยานยนต์

หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์สีขาวคันนี้ออกไป

ทีนี้คืน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ตั้งวงดื่มสุรากับเพื่อนๆที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
บังเอิญผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสามสิบหกปีเขาบอกแบบนี้ตัวเล็กผมประบ่า
เดินผ่านมาเดินผ่านวงสุรามาเขาก็เลยสอบถามว่าจะไปไหน

หลังจากนั้นพูดคุยกันเล็กน้อยก็เลยชวนมานั่งดื่มด้วยกัน
โดยช่วงที่พูดคุยในวงสุราก็ได้ข้อความมาแบบนี้เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้
บอกว่าบ้านอยู่ที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มาที่อุตสาหกรรมนวรรณครจะมาหางานทำ
เขาพูดคุยพูดไปพูดมาเวลาล่วงเลยมาตีสี่กว่าค่ะ
ก็เลยชวนน้องคนนี้น้องผู้หญิงคนนี้มาพักที่ห้อง
แล้วบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปหางานทำ
แต่ว่าตอนเช้างานก็ไม่ได้ไปหาแต่สรุปงานมาเข้าตัวเองนี่แหละนะคะ
เพราะว่าตื่นมาผู้หญิงก็ไม่เจอรถจักรยานยนต์ของตัวเองก็หายไป
ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าเอาเรื่องนี้มาโพสต์
บอกเป็นการเตือนภัยผู้ชายระวังตัวอย่าไว้ใจใครง่าย
เพราะอาจจะเสียทรัพย์สินเหมือนกับตัวเขาเอง
เพราะแม้กระทั่งชื่อเล่นของสาวคนนี้นั่งคุยกันตั้งหลายชั่วโมงเนี่ยเขายังไม่รู้เลยค่ะ
อยากจะเตือนภัย วัยรุ่นนักดื่ม นักท่องราตรี
ที่ ชอบสไตล์แบบผม ละลาแบบผมประมาณนี้ก็

จะทำอะไรก็ให้เช็คของให้ดีนิดนึงครับ
ถ้าจะไปส่งเขาหรือว่าเขาจะกลับเองก็เช็คของนิดนึง
เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเอาอะไรเราไปบ้าง
บางทีเราก็ประมาทเลินเล่อเหมือนกับผมนี่ที่ว่าประมาทเลินเล่อ
ที่ว่าจนต้องได้เสียทรัพย์สินไป
เขาเตือนยังไงนะคุณ เช็คของ เอ๊ะเช็คยังไงนะ ต้องให้เขา เช็คของ

เจ้าของรถจักรยานยนต์ไปแจ้งความไว้ที่สพคลองหลวงนะคะ
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจด้วย
บอกให้ช่วยติดตามหาสาวคนนี้